คุณผู้ชมฮะมาดูที่พระนครสิทธิยากันหน่อยนะฮะ

คือมาดักรอลูกหนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
แล้วลูกหนี้ไม่ยอมออกมาจากร้าน
ทีนี้ก็ต้องรอรอแล้วก็ดักรอ
จนกระทั่งช่วงค่ำด้วยอารมณ์ที่โมโห
พอลูกหนี้ออกมาจากร้านเท่านั้นแหละคุณ
เกิดเป็นเหตุการณ์การทวงหนี้แบบนี้นะครับ
กูเสียเวลามาทั้งวันแล้วมึงไม่ออกมา มึงไม่ออกมานะ ครับครับ เดี๋ยวยังไงเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ต้องใช้กำลังก็ได้ กูรอเวลามาเนี่ยกู ทำอะไรทำอะไรกัน เขาอยู่
ตรงนี้เขาไม่ไปไหนแล้วล่ะใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไปไม่ต้อง
ดึกดื่นนะมึงอะ คือเรื่องเรื่อง เป็นพี่รู้จักต้องไงเวลาเดือดร้อนอะมึงมึงพึ่งพาใคร มึงเอาที่ใคร นี่
ตอนมากลางวันไม่ออกมาใช่ไหม
ไม่ออกมาใช่ไหมพอออกมาเท่านั้นแหละคุณ

แล้วก็คนที่มาทวงหนี้ก็บอกโอ้โหตอนเดือดร้อนพึ่งพาใคร
พอตอนจะให้จ่ายหนีหายไม่ยอมออกมาพบเลยนะครับ

จังหวัดพระนครสิทธิยานำมาโพสต์

เป็นคลิปที่แก๊งเก็บเงินกู้รายวันเข้าไปทำร้ายลูกหนี้
ซึ่งเป็นผู้หญิงด่าทอนะฮะ
จิกหัวบรุมตบแล้วก็นำมาโพสต์ประจานอยู่หน้าเพจ
ระบุข้อความเชิงคมขู่บอกว่าลูกค้าบางคนไม่ถนัดโอน
ทางเราก็เลยมีบริการเก็บยอดปลายทางครับ
คุณเก็บยอดปลายทาง ขากลับ
ค้าเลยชวนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ

เครดิตเสียขี้โกงยืมแล้วบล็อก

โอ้โหอันนี้คือให้บริการจะไปรุมเขาอย่างนี้เหรอฮะ
จะไปตามทวงหนี้โหดแบบนี้เหรอครับ
ทีนี้พอเป็นคลิปออกมานะฮะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมากเลยนะครับ
ก็ต้องไปสอบถามทางฝั่งของผู้เสียหาย
นางสาวก้อยนามสมมุตินะอายุยี่สิบสามปี

หัวปูดบวมปวดหัวแล้วก็เข้าไปแจ้งความ
เธอเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับ
สาเหตุที่เธอไปยืมเงินจนโดนกระทืบแบบนี้
เธอเข้าไปดูเพจเงินกู้นอกระบบคุณ

เห็นเขาโฆษณาบอกว่ามีปล่อยเงินกู้

เธอก็เลยไปขอกู้เงินในเพจมา หนึ่งพัน บาท
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
เพจโอนเงินมาให้เธอเท่าไหร่รู้ไหมครับ
บาทเท่ากับหักดอกไปละห้าสิบบาทนะ

จ่ายรายวันคุณผู้ชมบวกลบคูณหานะ

จ่ายรายวันวันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นเวลาเก้าวัน
ที่ผ่านมาเธอได้จ่ายครบตรงเวลา
แต่งวดสุดท้ายเมื่อวานนี้ สิบหก พฤษภาคม
เธอทำงานติดพันธุ์หมุนเงินไม่ทัน

ซึ่งนัดกับคนเก็บเงินกู้เอาไว้ตอนบ่ายโมง
เก็บเงินกู้ก็มาทวงที่หน้าร้านนะ
เธอทำงานอยู่นะฮะเธอไม่ได้บอกว่าร้านอะไร
เธอทำงานอยู่ในร้านและเท่าแก่ก็เห็นว่า
โอ้โหมีเจ้าหนี้มาตามมาอยู่หน้าร้านกัน
เท่าแก่ก็เลยไปไล่ให้เจ้าหนี้กลับไปก่อน

กระทั่งช่วงสองทุ่มผู้เสียหายก็กำลังจะออกมากลับบ้าน
โอ้โหเจอพอดีแก๊งเงินกู้มาดักรอทวงอยู่นะฮะ
พอเธอบอกว่ายังไม่มีตอนนี้ขอผลัดได้ไหม
ถูกทำร้ายทันทีแล้วก็ถูกถ่ายคลิปไปประจานด้วยนะครับ
เบื้องต้นเธอก็เลยมาแจ้งความไว้ที่สพพระนครสิทธิยา
เพื่อให้ติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ

นี่ดิฉันดูแล้วคุณเพราะว่าเขาได้ตังค์มาเก้าร้อยห้าสิบถูกไหม

ใช่นะฮะเท่ากับดอกเบี้ยสำหรับเก้าวันนี้หกร้อยยี่สิบบาท
แล้วบวกอีกห้าสิบบาทเป็นหกร้อยเจ็ดสิบบาท
คำนวณไปมาที่ต้องจ่ายภายในเก้าวันสิบวันเนี่ย
เท่ากับดอกร้อยละหกสิบเจ็ดบาทต่อวัน
ใช่เพราะว่าเขาต้องจ่ายแบบหกร้อยเจ็ดสิบนี่เป็นดอก
ได้เงินต้นมาจริงเก้าร้อยห้าสิบอะคุณ
ใช่ผู้เสียหายบอกว่าตอนที่ไปกู้ยืมเงินในเพจ
เขาไม่ได้บอกหรอกว่าดอกคิดดอกเท่าไหร่

แต่เขาหักไปแล้วแล้วเขาบอกให้ใช้เป็นรายวันแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้นะฮะทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
กับทางภูมิกับการสพพระนครสิทธิยา

ก็ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แหละนะครับ

เพราะคนก่อเหตุถือว่าไม่เกรงกลัวกฎหมาย
แล้วก็ยังถ่ายคลิปลูกหนี้ไปประจานนะฮะ
เบื้องต้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลแล้ว
ว่าแก๊งทวงหนี้ดังกล่าวเป็นกลุ่มไหน

เป็นการกู้แบบนอกระบบดอกเบี้ยโหด
หรือว่าเป็นการกู้ยืมกันเฉยแล้วก็
ปล่อยกู้ในเพจมันผิดกฎหมายอะไรยังไงบ้างนะครับ

ส่วนเพจที่มีการนำคลิปของลูกหนี้มาประจาน
ก็เพราะว่ามีการลบคลิปดังกล่าวออกไปแล้วนะฮะ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอก็กลัวอันตรายไง ใช่
ไม่รู้ว่าจะมาทวงหนี้ตอนไหนอีกนะฮะ